มาต่อกันที่ประเด็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันบ้างนะคะ
เกิดเหตุกับพนักงานรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตบางนาค่ะ
หลังจากที่ขึ้นไปกับเพื่อนพนักงานรอปภด้วยกันเนี่ยนะคะ
ขึ้นไปที่ชั้น สิบ เพื่อที่จะขนถังดับเพลิง

จึงตัวลิฟต์ไม่ได้มาด้วย หลังจากนั้นก้าวเข้าไปในลิฟต์และตกลงมาเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจภูทรบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
รับแจ้งเหตุชายพลัดตกจากช่องลิฟต์
ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชันวิทยาเขตบางนา
โดยที่เกิดเหตุบริเวณอาคารจอดรถ
ใกล้อาคารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์

พบศพของนายดนตรีบุญชาญอายุ สี่สิบสอง ปี

เสียชีวิตอยู่ใต้พื้นล่างของช่องลิฟต์

ช่วยกันลงไปนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา
โดยพันธุ์ตำรวจเอกนรงชนะภัยกุล
ผู้กำกับการตำรวจภูทรบางเสาทง
กล่าวว่าจากการสอบสวนเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย

ผู้ตายพร้อมกับเพื่อนรวมสามคน
ขึ้นไปขนถังดับเพลิงที่ชั้น สิบ ของอาคาร

เพราะว่าก่อนที่จะออกไปได้กดปุ่มล็อกเอาไว้
แต่เมื่อก้าวเข้าไปกลับไม่มีตัวลิฟต์ค่ะ
จึงทำให้ตกลงมาร่างกระแทกกับหลังคาลิฟท์ชั้นหนึ่ง
และกระเด็นตกลงไปเสียชีวิตที่พื้นด้านล่าง
ขณะที่ตำรวจได้ตรวจสอบที่ตัวลิฟต์
พบว่าปุ่มกดล็อกที่ผู้ตายตั้งใจกดนั้น

คาดว่าผู้ตายอาจจะกดผิด
และเข้าใจว่ากดปุ่มล็อกลิฟต์เรียบร้อย
ทำให้ไม่ระวังเมื่อก้าวเดินเข้าไปในลิฟต์
จึงทำให้ตกลงมาจนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะ